เมื่อวานพี่เบิร์ตยังส่งเข้าในกลุ่มไลน์ข่าวเลยใช่ไหมคะ
กรณีที่สามีภรรยาคู่หนึ่ง
เขาบอกว่าใบไม้ของบ้านของฝั่งตรงข้ามเนี่ย

ปลิวตกลงไปในบ้านของเขา
ฝ่ายตรงข้ามเขาก็เลยถ่ายคลิปมา
สามีภรรยากวาดใบไม้แต่ไปทิ้งใส่ไว้ในฝั่งตรงข้าม
ก็คือมาจากตรงไหนก็เอากลับไปที่เดิมนะคะ
แล้วเขาถ่ายภาพมาเรามีโอกาสไปคุยกับทั้งสองฝ่ายแล้วด้วยนะครับ

นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ

บ้านคู่กรณีเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเห็นไหมคะ
คนที่กวาดแล้วคนที่เอามาเทใส่ฝั่งตรงข้าม

คลิปนี้ถูกนำมาโพสต์โดยเฟซบุ๊คที่ชื่อว่า

ก่อนหน้านี้ฝนตกหนักมากแล้วลมก็พัดแรงมาก
ใบไม้ก็ปลิวเข้าบ้านของนางทั้งสอง
แต่ก่อนหน้าที่ฝนจะตกนางใช้เครื่องเป่าลม
ใบไม้จากบ้านนางมาใส่บ้านเรา
ซึ่งเราก็ไม่ได้ถ่ายไว้ทำจนชิน
ทำจนเป็นนิสัยอันนี้คนที่ถ่ายคลิป อืม

แล้วก็เล่าเรื่องราวแบบนี้ใช่บ้านอยู่ฝั่งตรงข้าม กันเลยค่ะตรงข้ามกันเลย
เรามีโอกาสไปคุยกับเจ้าของคลิปก่อนคุณผู้ชม
นางสาววัชรวลีนะคะพันอุดมอายุยี่สิบสามปี
เล่าบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปมันเกิดขึ้น
คือวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมา
ช่วงเกิดฝนตกแล้วก็ลมแรง
ทำให้ใบไม้ปลิวเข้าไปบ้านฝั่งตรงข้าม
พอฝนหยุดตกปรากฏว่าสองสามีภรรยาได้กวาดใบไม้
แล้วก็เอาใบไม้มาทิ้งกองไว้ที่หน้าบ้านของเธอ
แล้วยังแอบเอาใบไม้โยนใส่หลังคารถ
ที่จอดรถอยู่ในบ้านด้วยนี่ตรงนี้แบบนี้นะ
ในรั้วบ้านเธอเลย ในรั้วบ้านเธอเลยแบบนี้ค่ะ
ยอมรับว่าในรั้วบ้านของเธอเนี่ยมีต้นไม้สามต้น
คุณผู้ชมลองฟังนะคะว่าเหตุผลเนี่ยพอฟังขึ้นหรือเปล่า
ยอมรับว่าในรัวบ้านของเธอเนี่ยมีต้นไม้สามต้น
ซึ่งไอ้สามต้นเนี่ยทางโครงการเขาปลูกเอาไว้ก่อนซื้อบ้าน

ทำให้ใบไม้มันปลิวตกไปในรั้วของบ้านฝั่งตรงข้าม
ทีมข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้

บอกว่าเมื่อสามปีก่อนบ้านหลังดังกล่าว
มักจะบีบแตรบีบแตรรถเสียงดังขณะเข้าออกบ้าน
ซึ่งเธอไปสอบถามแต่บ้านฝั่งตรงข้ามก็อ้างว่า
ไม่ได้บีบแตรนะคะจนกระทั่งมาเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้น
ล่าสุดเธอก็เลยตัดสินใจนำคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว
ข้อหาบุกรุกและข่มขู่คุกคามค่ะ ตอนนี้ตอนนี้คิดไว้ว่าจะแจ้งความในเรื่องบุกรุกก่อน บุกรุกคุกคามนะคะแบบเหมือนการข่มขู่ เพราะว่าบ้านเราก็มีแค่นี้ค่ะ อืม อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อยากจะฝากอะไรถึงเขาบ้างไหมครับ ก็จริงๆอยากฝากว่าจริงๆมีอะไรก็พูดคุยกันดีๆนะคะเพราะว่าจริงๆอะเราบางทีเราก็รอ
จะคุยเราก็รอที่จะแบบ คุยด้วยแต่เขาไม่คุยอะค่ะเขาทำเสร็จปุ๊บเขาก็หนีเข้าบ้านเลยเหมือน
นี่ เป็น เสียงบอกเล่า จาก ฝ่ายแรกก่อนนะ เจ้าของคลิปค่ะตอนนี้ตอนนี้คิดไว้ว่า จะแจ้งความใน เรื่องบุกรุกก่อน บุกรุก คุกคามน
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ
สองสามีภรรยาที่ปรากฏในคลิป
เขาเปิดบ้านให้เราคุยแบบนี้ค่ะ
ทั้งคู่บอกว่าต้นตอนของปัญหามาจากต้นดอกแคนา
แม้เจ้าของบ้านคู่กรณีจะอ้างว่าทางโครงการเป็นผู้ปลูกตั้งแต่แรก
แต่ก็อยู่ในเขตรัวบ้านของเขาไง
เจ้าของบ้านต้องรับผิดชอบไงที่ผ่านมาเดือดร้อนหนักมาก
ช่วงฤดูร้อนต้นดอกแคนาก็จะออกดอก
แล้วหล่นเข้ามาในบ้านของเขา

พอกวาดไม่หมดดอกมันก็เริ่มแห้งแห้งแล้วไงต่อ

ติดตัวบ้านผนังบ้านพื้นบ้านหลังคานะฮะ
แล้วเป็นคราบดำแบบนี้เขาบอกว่า
ส่วนที่เห็นว่ากวาดแล้วก็เอาไปกองไว้หน้าบ้านฝั่งตรงข้าม
รับว่าเหลืออดเหลือทนแล้วเพราะที่ผ่านมา
เคยเข้าไปบอกเจ้าของบ้านตรงแต่ก็นิ่งเฉยแจ้งนิติบุคคลไป
หลายครั้งก็ไม่ได้รับการแก้ไขสักทีนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงความเดือดร้อนของเขาหน่อยค่ะ
ออกเนี่ยเวลามันเกิดอาการแบบ โดนแดด
มันก็จะลักษณะที่ว่ามันก็จะดำ
ดำแล้วมันก็จะติดยากต่อการกวาด
แล้วก็ถ้าเกิดไปติดในท่อน้ำระบายน้ำเนี่ย
ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็คือน้ำมันขัง
บางทีน้ำขังตรงทางทางเดินน้ำเนี่ยมันทะลุลงไปที่ฝ้า

เราก็ต้องคอยมาตักออกเรื่อยนะฮะ
คือเราชอบต้นไม้นะคะจะเห็นว่าบ้านเราจะสีเขียวทั้งบ้านเลย
เพราะฉะนั้นเราเราก็ดูแลด้วยเราก็เลยรู้สึกว่า
เรายินดีดูแลในส่วนของเรา
ซึ่งถ้าเกิดมันตามธรรมชาติเข้าใจค่ะว่า
ว่าลมเราไม่สามารถไปกำหนดทิศทางลมได้
แต่ว่าอันนี้มันคือการ การรับผิดชอบรับผิดชอบมากกว่า

ทีนี้ให้เป็นข้อมูลกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะคะ
ทราบว่าหลายคนน่าจะมีปัญหาลักษณะใกล้เคียงกันนี้นะคะ
คือข้อมูลในทางกฎหมายทนายรณรงค์แก้วเพชร
บอกว่าไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ยสองสามีภรรยาเนี่ย
สามารถที่จะไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายค่าทำความสะอาด
จากใบไม้ที่มันปลิวมาจากของเพื่อนบ้านได้นะคะ

แต่ทีนี้เนี่ยทั้งสองคนอาจจะไม่ทราบตรงนี้หรือเปล่านะคะ

แนะนำให้ตัดทิ้งเพราะเป็นต้นไม้ที่โครงการให้มา

บ้านเราอยู่ติดกัน อยู่ติดกันพอดี
เปิดหน้าต่างทุกทีทุกทีหน้าเราก็ชนกัน
นั่นสิครับอันนี้บ้านเขาชนกันเลยครับ
ถ้าต่างฝ่ายต่างรับผิดชอบในพื้นที่ตัวเองก็ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ